คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างดีกว่าค่ะ
อุบัติเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุรถยนต์
ชนกับรถจักรยานยนต์นะคะ
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยบาดเจ็บ
แต่พอกู้ภัยมาเขาเดินด้วยท่าทางอ้อแอ

หนำซ้ำยังโชว์กลางโชว์เท่
บอกว่าตัวเองเป็นข้าราชการค่ะ
มึงอย่าให้กูโมโหนะมึงจะเก็บเอ้าอะไรมันตาย
แม่ยิ่งขู่ว่าตัวเองเป็นข้าราชการ
อันนั้นแหละคุณต้องยิ่งรับผิดชอบกับการกระทำที่มันเกิดขึ้น

ใช่แล้วประเด็นคือคุณเป็นข้าราชการมันเป็นเรื่องที่น่าพอใจหรือเปล่า
ที่แบบจะมีการพูดเสียงดังเอะอะโวยวายในลักษณะแบบนี้หลังจากประสบอุบัติเหตุ
คนในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็เงียบนะเขาเงียบแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ
ในขณะเดียวกันแน่นอนว่าทุกคนคงตั้งคำถามแบบเดียวกัน
ว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการจริงแล้วทำแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
หรือว่ามาขึ้นเสียงเอะอะโวยวายจนกระทั่งหวิดทะเลาะวิวาทกันแบบนี้ถูกต้องไหม
ล่าสุดตำรวจก็คุมตัวเพื่อไปตรวจแอลกอฮอล์นะคะ
นำเอาโพสต์ไว้ยังไม่ระบุพิกัดหรือว่าจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าระบุข้อความไว้ว่าเมาแล้วขับตอนแรกจะหนี
ชนเขาบาดเจ็บสาหัสใช้อำนาจข่มขู่เจ้าหน้าที่แถมด่ากราด
นี่คือเพจเขาโพสต์แคปชั่นไว้นะคะ
คนที่มาเห็นชาวเน็ตที่มาเห็นก็โอ้โหแหม
เป็นเรื่องที่งามหน้าไหมล่ะถ้าเป็นข้าราชการแล้วแบบกินเงินภาษีประชาชน
ถ้าเป็นข้าราชการจริงนะควรเป็นตัวอย่างหรือเปล่า
หรือว่าคณะกรรมการต้องมีการตั้งสอบเพื่อลงโทษทางวินัยไหม
ส่วนเรื่องของขดงคดีอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป ครับ